นะครับพลเอกประยุทธ์จันโอชาแถลงข่าวหลังการประชุมเกี่ยวกับมาตรการป้องกันโควิดว่า
ที่ประชุมเนี่ยได้ออกข้อกำหนดบังคับใช้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลสี่จังหวัดภาคใต้
ได้แก่ยาราปัตตานีนราธิวาสและสงขาเนี่ยเพราะฉะนั้นภาคใต้ด้วย
เพราะอย่างที่เรารู้ว่าภาคใต้เนี่ยเจอค่อนข้างหนักด้วย
ภาคใต้เนี่ยเราเจอสายพันธุ์แอฟริกาใต้ด้วยนะฮะ
คือวันนี้นายกเขาแถลงเป็นเรื่องอย่างนี้
เรื่องแรกเนี่ยคือการบริหารวัคซีน
รัฐบาลเจรจาจัดหาเพิ่มเติม
แผนการฉีดให้ตรงเป้าหมาย
ตามสถานการณ์ปัจจุบันในช่วงสองเดือนคือกรกฎาสิงหาเนี่ยนะฮะ
จะเร่งฉีดให้กับกลุ่มเป้าหมายแรกคือผู้สูงอายุ
แล้วก็เจ็ดกลุ่มโลกให้ครบทุกคน

ตอนแรกเราจะต้องฉีดเดือนนี้ตอนนี้ขยับอีกนิดนึง

ที่จริงแล้วบางคนบอกเอ๊ะผู้สูงอายุตอนแรก

แต่นายกเขาจะฉีดให้ครบก่อนจริงทั้งประเทศ
คือผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่มโรคที่แบบเจ็ดเจ็ดเจ็ดกลุ่มโรคร้ายแรงเนี่ยนะครับ

สิ่งที่นายกจะทำคือปิดแคมป์

ว่าตอนนี้แคมป์คนงานกลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่
ซึ่งเมื่อวานนี้ทางผู้ว่ากรุงเทพมหานคร

รัฐมนตรีอนุทินบอกว่าเอาอยู่
สักพักรัฐมนตรีช่วยบอกมันเริ่มไม่ไหวแล้วนะ
รัฐมนตรีอนุทินบอกว่าเตียงเตียงยังมีอยู่

คือตอนนี้มันหลายกระแสเหลือเกิน
เราจะมีโอกาสได้เห็นจากทางโรงพยาบาลอย่างศิริราชเอง

ก็คือตรงนี้เคสที่เป็นเคสผู้ป่วย

ไม่ได้ฉุกเฉินจริงคือตอนนี้เขาปิดรับเลยค่ะ ครับผม เพราะฉะนั้นณวันนี้นะครับ เขาบอกว่าเราจะต้องปิดแคมป์แคมป์ก็คือการก่อสร้างเนี่ย ปิดแคมป์คนงานทั้งหมดหนึ่งเดือนฮะแสดงว่าเราจะไม่มีการก่อสร้างประมาณสักเดือนหนึ่ง แคมป์คนงาน

แล้วก็กระทรวงแรงงานจะเข้าไปดูแลค่าใช้จ่าย
ทั้งคนไทยและคนต่างด้าว
เพราะอะไรปิดแคมป์หนึ่งเดือนปุ๊บเขาเดินทางกลับบ้านกันอะ

เขาก็จะมีหาเงินเยียวยาหรืออะไร

หรือขอโทษนะฮะให้พื้นที่จำกัดเท่านั้น
แล้วก็โครงการของรัฐที่มีการจ้างให้หยุด
ก็คืออะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับที่การสร้างกระทรวง
การสร้างสถานทูตให้หยุดชั่วคราวหนึ่งเดือน

นอกจากนี้นะฮะพิจารณาว่ากิจการใด
ไม่ว่าจะเป็นการรถไฟฟ้าทั้งหลาย
รถไฟใต้ดินทั้งหลายการขยายเมืองทั้งหลาย

แน่นอนมาตรการจำกัดการเคลื่อนย้ายไปมาของบุคคล
โดยออกมาตรการที่เหมาะสมซึ่งแต่ละจังหวัดจะมีมาตรการของเขาอยู่แล้ว
อย่างเช่นอีสานตอนนี้เขาค่อนข้างจะกลัวคนกรุงเทพ

เขาบอกแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาจะมีมาตรการของเขาอยู่แล้ว

ส่วนมาตรการต่างจะออกมาเป็นข้อกำหนด

ว่าจะเอายังไงกันต่อไปเสาร์อาทิตย์นี้เราคงจะได้เห็น ค่ะ
แล้วก็ทั้งหมดทั้งหมดจะเริ่มใช้ยี่สิบแปดมิถุนายนนี้เม
ก็คือสัปดาห์หน้าวันจันนี้ที่จะถึงนะคะ
ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันโอชาเขาก็มีการออกมาบอกแหละว่า

อย่างที่พี่มดบอกไปว่าเขายังไม่มีการยืนยันว่าจะทำหรือเปล่า
ต้องฟังข้อมูลจากทางกระทรวงสาธารณสุข
ทีมแพทย์ถึงเหตุผลและความจำเป็นก่อน
ก่อนที่จะพิจารณาในที่ประชุมสอบคอ

เพราะว่าหลายคนจะได้รับความเดือดร้อนหากว่ามีการปิด
รัฐบาลต้องหาเงินมาดูแลเพิ่มในจุดนี้แต่หากจำเป็นก็ต้องทำ
ถ้าหากว่าเจ็บแล้วจบยังไงดี
พลเอกประยุทธ์ก็ตอบกลับมาบอกว่าแล้วแน่ใจไหม
ว่าปิดแล้วจะจบพวกคุณรับรองให้ผมได้ไหม
ถ้านักข่าวบอกให้ปิดแล้วผมปิด และถ้าไม่จบเนี่ยจะทำยังไง
ซึ่งผมกำลังคิดว่าถ้ามันเจ็บแล้วจบก็ควรทำ
แต่ถ้าเจ็บแล้วไม่จบมันต้องหาวิธีการอื่น
อยู่ที่คนทุกคนที่ต้องปกป้องระวังตนเอง
ตนจะไม่โทษใครทั้งสิ้นแต่ต้องมีจิตสำนึก
อย่าคิดว่าฉีดวัคซีนแล้วจะไม่ติดอย่าไปเสี่ยง
ซึ่งคุณอนุทินชาญวีรกุล
ก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
กล่าวถึงการประเมินข้อดีข้อเสียของการล็อกดาวน
พื้นที่กรุงเทพเขาบอกว่าขอหารือกันก่อน
ต้องรอนายกรัฐมนตรีตัดสินใจ

ค่ะแล้วตอนนี้เขาก็ต้องมีการหารือถึงการแก้ปัญหา
สถานการณ์แล้วก็เรื่องของวัคซีน

รวมไปถึงโรงพยาบาลสนามบุษราคำ

เราก็จะเห็นเคสกรณีหลายเคสที่แบบตอนนี้
ก็ยังคงมีผู้ป่วยที่ไม่สบายเป็นโควิด
แล้วอยู่ที่บ้านแล้วก็รอรถมารับ

แล้วก็กลายเป็นเหตุที่เราเห็นมีผู้เสียชีวิต
สำหรับวันนี้ก็เป็นสามีภรรยาคู่หนึ่ง

ดีสุดท้ายคือภรรยารอรถ

ขณะที่ตัวสามีเองก็ติดโควิดด้วยเหมือนกัน